สถานการณ์น้ำฝนนะครับในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าอย่างที่บอกน้ำฝน น้ำฝนและน้ำเหนือ
น้ำเหนือเนี่ยมันยังไม่ได้ลงมาทันทีนะมันค่อยลงมาและที่สำคัญ
น้ำหนุน น้ำหนุนน้ำทะเลหนุนยาวหลายวันเลยนะครับ น้ำทะเลหนุน
ประกาศของกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ แจ้งเตือนฮะ ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะสูงถึง
หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรถึงสองเมตรเลยนะ
จากระดับทะเลปานกลางตั้งแต่วันที่ห้าตุลาคมเป็นต้นไปถึงวันที่สิบสามตุลาคมนี้
ส่วนช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูงจากการคาดการณ์ของกรมอุทกศาสตร์สองจุดพบว่า
วันนี้วันนี้เนี่ยห้าตุลาคมเนี่ยวันนี้นะครับ
ที่บริเวณกองบัญชาการกองทัพเรือระดับน้ำหนุนสูงสุด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามนาทีนะครับ
ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะสูงถึงหนึ่งเมตรแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะ
ส่วน ป้อมพระ จุลจอมเกล้า อำเภอ พระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ สามารถ ตรวจสอบระดับน้ำแม่น้ำ เจ้าพระยาบรรเทา สาธารณภัยกองทัพเรือ
ระดับน้ำหนุนสูงสุดเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาทีครับ
ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะขึ้นสูงหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตร
จึงขอเตือนนะครับประชาชนที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
และพื้นที่จุดเสี่ยงที่เป็นลุ่มต่ำ ตามริมแม่น้ำ อืม
โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณกองบัญชาการกองทัพเรือเขตบางกอกน้อย
และพื้นที่ใกล้เคียง รวมไปถึง ป้อมพระจุลจอมเกล้า
อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
ต้องติดติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะฮะ โอ้โห ห้าถึงสิบสาม
ยาวนานมาก พฤหัสหน้าเลยนะ ใช่ค่ะ แต่ว่าเนี่ยเห็นช่วงนี้เห็นเมื่อวานนี้ทางกรุงเทพมหานคร
เขาก็เตรียมที่จะประสานกับภาคเอกชน ขอความร่วมมือ ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นภาคเอกชน ถ้าเกิดช่วงเนี้ย ห้าถึงเจ็ด อืม